ของคุณแพทย์นับประพานะคะที่เป็นคลิปว่อนโลกโซเชียล
นี่กดรีพีชซ้ำแล้วซ้ำอีกดูในวงกลมชุดสีแดงมีมาร์ค

ถูกต้องนะคะล่าสุดมีความคืบหน้ามาเปิดเผยแล้วนะคะอัปเดตกันเลยค่ะ
เป็นข่าวเช้ารับปีใหม่นะคะสำหรับนักแสดงสาวแพทณปภา
ที่อยู่ร่วมในเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทแล้วก็ถูกเผยแพร่คลิปว่อนโลกโซเชียลค่ะ
โดยนักแสดงคนดังก็ได้ออกมายอมรับนะคะก่อนหน้านี้ว่าเป็นตนเองจริง
แต่ว่าไม่ได้เข้าไปตบตีกับคู่กรณีหากแต่เป็นการเจรจาเคลียร์กันมากกว่า
แต่ว่าเรื่องเนี่ยบานปลายจนเกิดเหตุวิวาทออกมาตามข่าวนะคะ
ถ้าดูตามคลิปเนี่ยไม่ได้ว่านะแพทย์เองเขาก็ไม่ได้ตบนะ
คุณผู้ชมก็ดูตามกันไปเนาะ ใช่เหมือนยื้อไปยื้อมามาก
รัฐทีวีสอบถามไปยังพันตำรวจเอกธรรมนูลบุญเรืองนะคะ
วันที่ สอง มกราคมที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายพี่สาวของแพทย์
ได้เข้ามาแจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจนครบาลวัดพระยาไกร
ซึ่งก็มีร้อยเวรรับเรื่องเอาไว้นะคะแล้วก็ส่งตัวให้แพทย์ตรวจร่างกาย
เพื่อเป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ทำการติดต่อประสานงานกับทางหลานสาวของแพทย์ณปภา
รวมถึงคู่กรณีเรียบร้อย แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยไม่พร้อมมาให้ปากคำนะคะ
ซึ่งถ้าหากยังไม่มาจะส่งเจ้าหน้าที่ไปเชิญตัวเพื่อมารับทราบพฤติกรรมในการก่อเหตุ
แล้วก็จะทำการปรับทั้งสองฝ่ายในข้อหาทำร้ายร่างกาย
มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท หรือจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน
และเรียกผู้เกี่ยวข้องหรืออยู่ในคลิปนั้นมาสอบปากคำทั้งหมด
รวมถึงตัวดาราสาวเองก็อาจจะถูกเชิญมาให้ถ้อยคำในฐานะที่อยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยนะคะ
หลานสาวคุณแพทย์นี่คือเสื้อสีเทานะคะส่วนเสื้อสีฟ้าเนี่ยเป็นคู่กรณีที่ทางตำรวจเองรอให้มาแจ้งความด้วยเหมือนกัน
ให้มาที่สถานีตำรวจด้วยเช่นกันนะคะ